เรื่องราวระหว่างคนขับรถแท็กซี่กับผู้โดยสารเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยนะคะ
คนขับแท็กซี่เป็นผู้เสียหายก็มีเป็นคนกระทำก็เยอะ
เหตุการณ์นี้มีผู้โดยสารเขาเป็นสาวประเภทสอง

คนขับรถแท็กซี่ช่วยตัวเองค่ะ
มือไม่อยู่นิ่งเลยอะค่ะ

ชวนคุยเหมือนแบบอยากจะให้มีอารมณ์ร่วมอะไรแบบนี้
สุดท้ายนะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วย
ถ้าอยากจะสารสัมพันธ์ต่อติดต่อมานะ

ก็ต้องเอาเรื่องนี้มาบอกเล่า
เป็นอุทาหรณ์เตือนเธอก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้

สาวประเภทสองเขาใช้บริการรถแท็กซี่นะคะแล้วก็อย่าง

คนขับใช้มือช่วยตัวเองอยู่ตลอดเวลา

เธอก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้

ประสานไปที่กรมการขนส่งทางบกแล้วด้วย
ให้ติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่คันนี้

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้เสียหายนะคะ

เขาเป็นผู้ชายแต่ร่างกายเป็นผู้หญิง ครับ

ก็จะกลับเฉพาะวันหยุดวันเกิดเหตุแปดโมงเช้าค่ะ

คนขับก็เป็นผู้ชายที่มีอายุแล้ว

ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรก็น่าจะปลอดภัยดี

ให้ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าบางว่า

ขับไปสักพักคนขับขอลงไปปัสสาวะที่พุ่มไม้ข้างทาง
แต่พยายามยืนให้เธอเห็นอวัยวะเพศ

เธอก็บอกไม่ได้คิดอะไรพยายามไม่คิดอะไร
หลังจากนั้นคนขับขึ้นรถขับต่อเท่านั้นแหละ
เริ่มแล้วชวนคุยนั่นนู่นนี่บอกว่าโอ๊ยหน้าเหมือนแฟนเก่าเลยนะ
เคยมีแฟนเก่าเป็นสาวประเภทสองเหมือนกันแต่เลิกกันไปแล้ว
เห็นหน้าคิดถึงแฟนเก่าเลยเกิดอารมณ์ทางเพศ
เหมือนกับอยากจะให้ผู้โดยสารคนนี้มีอารมณ์ร่วม

เธอก็พยายามคิดในแง่ดีว่าเอ๊ะเปลี่ยนเกียร์หรือเปล่า
พยายามดูมันก็เกียร์อัตโนมัติน่ะ
เกียร์อัตโนมัติมันไม่ต้องขยับมือเยอะขนาดนี้นะคะ
สังเกตไปสังเกตมาก็เห็นเลยว่าใช้มือช่วยตัวเอง
ตลอดทางสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้
แล้วก็ชวนเธอให้จับอวัยวะเพศด้วย
เธอบอกเธอปฏิเสธนะคะแล้วก็รวบรวมสติ
ใช้มือถือแอบถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายหมายเลขทะเบียนรถ
เอาไว้ด้วยเพื่อเป็นหลักฐานค่ะ พอถึงจุดหมายปลายทาง ครับ
สถานีรถไฟฟ้าบางว่าเธอจ่ายเงินไปหนึ่งร้อยห้าสิบคนขับ
ให้เบอร์โทรศัพท์มือถือมาจ้า เผื่ออยากคุยกันอยากเจอกัน อ่า
แล้วเหมือนกับให้เรียกว่าเฮียวัตรคนขับ
บอกชื่อตัวเอง บอกชื่อว่าเฮียวัดเฮียวัด
แล้วก็ไม่พอนะ ขอบคุณเธอด้วย
ขอบคุณนะที่ทำให้มีความสุข
เธอบอกรีบลงจากรถเลยดีกว่า
ไปเล่าเพื่อนแล้วก็เอาเรื่องนี้มาร้องเรียนนะคะ
บอกว่าปกติเธอก็ใช้บริการรถแท็กซี่บ่อยนะ

แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้กับตัวเอง
เพราะดูจากรูปร่างหน้าตาของคนขับ

เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้โกรธนะ

สงสารน่าจะป่วยทางจิตหรือเปล่า

อันนี้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เล่าอยู่มองจออ๋อติค่ะ

สำหรับใครที่ต้องใช้บริการรถแท็กซี่อะค่ะ
เขาก็พูดเกี่ยวกับเรื่องเซ็กตลอดเลย
หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไม่ปกติ

มันพิงขึ้นมาทำให้เราไม่เห็น
เขาพยายามเอาน้ำออกแล้วพยายามพับคอนโซลตรงนั้น
มันพับลงเพื่อที่จะให้หนูเห็นของเขา

พยายามจะให้หนูไปล้วงตรงนั้นของเขา

และอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็อายุมากแล้วอะไรอย่าง
หนูก็คิดว่าเขาจะแบบยังมีแรงที่จะทำอะไรแบบนี้อยู่
แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไม่โอเคไหม

เป็นแบบนี้ก็จริงเป็นเหมือนแบบสาวสองอะไร

ถ้าผู้หญิงมาเจออาจจะช็อกกว่าเราก็ได้อะไรอย่างนี้
เพราะไอ้ถามว่าเห็นมันแปลกไหม
ไม่แปลกที่เราจะเห็นแต่ว่ามันไม่ใช่ของคนที่เราต้องการเห็นหรืออะไร

มันก็ยังแบบสะอิดสะเอียนอยู่อะไรอย่างนี้แบบที่เขามาทำแบบนี้
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยขอบคุณมากเลยนะหนูหนูได้บุญมากเลย
ทำให้ทำให้แบบเหมือนคนแก่หรือลุงอย่างนี้ที่ไม่ได้เสร็จไม่

หนูคิดว่าเขาน่าจะได้รับการรักษาเพราะมันน่าจะเป็นอาการทางจิต
เพราะว่าคนปกติไม่น่าจะมาทำอะไรแบบอย่างนี้

ถ้าคนที่ไม่ใช่หนูหรือคนที่อาจจะไม่
ที่จะแบบเขาอาจจะกลัวหรือ

หรือถ้าเขาโวยวายแล้วจิตขึ้นมา

พอเขาไม่ยอมจอดหนูก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
น้องก็ยังมีสติดีนะ พยายามที่จะเอาละเอาเอายังไงให้ลงให้ลงจากรถก่อน ค่ะ

ก็ทีมข่าวของเราก็เลยพยายามที่จะโทรไปหาเฮียวัดนะฮะ
คุณกิติศักดิ์ก็โทรไปตามเบอร์ที่เฮียวัดเขาให้กับน้องผู้โดยสารเอาไว้
ปรากฏว่าปิดเครื่องฮะไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
แต่ตรงจุดนี้ถ้าฟังจากที่น้องผู้เสียหายบอกเนี่ย
หวังจะให้ผู้โดยสารเห็นเห็นว่าตัวเองทำอะไรอย่างนี้นะครับ
ข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกนะครับบอกว่าเบื้องต้นตรวจสอบไปแล้ว
รู้แล้วว่ารถแท็กซี่คันนี้เป็นรถแท็กซี่ส่วนบุคคลสีเขียวเหลืองนะครับ
ทราบชื่อเจ้าของรถผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้ว
แต่กำลังตรวจสอบอยู่ว่าชายที่ปรากฏในคลิป
จะเป็นคนเดียวกับผู้ครอบครองรถหรือไม่
เดี๋ยวจะประสานผู้ครอบครองรถนะครับให้มาพบนะฮะ

ส่วนจากการตรวจสอบพฤติกรรมตามคลิปถือว่ามีความผิด
ฐานกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
หรือกระทำการลามกอย่างอื่น
ไม่ว่าจะกระทำด้วยตนเองหรือกระทำด้วยสื่อ
หรือวัสดุใดอันทำให้ปรากฏในธรรมนองเดียวกัน
ก็มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท